ทีนี้มาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อเขามาฉันจะไป
งูบ้องหลางูจงอางตัวใหญ่เคืองมาก
เจ้าของบ้านบอกตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น

ก็เชิญเถอะครับงูไปอยู่ในบ้าน

วิ่งหนีเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะโดนงูทำร้าย

เลื้อยไปอยู่ที่ชั้นวางของนะคะโอ้ยตายแล้ว

นี่ค่ะสุดท้ายกู้ภัยของอ่าวลึกกระบี่
ก็ต้องมาช่วยกันจับแบบนี้นะคะ

บุตรฤทธิ์อายุห้าสิบห้าปีค่ะ

กว่ามันจะยอมให้จับได้เนี่ยแหมเล่นเอาซะ

ลำตัวมันยาวสักประมาณสามเมตรเศษ

สุดท้ายเจ้าหน้าที่นำงูออกมาได้
และระหว่างที่นำงูออกมาจังหวะนี้ค่ะ

เกาะกินเลือดอยู่ที่หัวงูนะฮะ

หลังจากนั้นก็นำมันใส่กระสอบแล้ว
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ

คือจะเดินเข้าบ้านจู่งูจงอางตัวนี้

เข้าไปในบ้านของเขาทีนี้ด้วยความตกใจ
เพราะก็ไม่เคยเห็นงูจงอางขนาดใหญ่

ก็เลยรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน

งูทำร้ายรีบโทรแจ้งกู้ภัย

ทีนี้ตามความเชื่อของคนในพื้นที่ที่อ่าวลึกกระบี่
เขาเชื่อกันว่างูจงอาง

คนก็เลยไม่กล้าทำร้ายมันนะคะ

เชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแรง
อาหารในป่าในเขาอาจจะหายาก
งูก็เลยลงมาหาอาหารที่พื้นที่ชุมชน

คนถูกงูจงอางกัดตาย

เพราะดีนะคะโทรแจ้งกู้ภัยและกู้ใจ
กู้ภัยมาช่วยเหลือได้ทันค่ะ

จับงูจงอางไม่ได้นะ ครับ เออ